ไปดูอีกคู่นึงแล้วกันอันนี้ก็ลุ้นเหมือนกัน

สำหรับมากกี้นะคะแล้วก็ป๊อกพัศรกร
ก่อนหน้านี้ค่ะเป็นที่ฮือฮาฮือฮา
เพราะว่าคุณแม่ของฝ่ายชายค่ะคุณ
ออกมาบอกนะคะว่าเอ๊ะเนี่ยฉันดูเลิกเอาไว้แล้วนะคะ
ประมาณต้นปีหน้าเป็นเลิกวิวาของลูกชาย
แต่ว่าล่าสุดค่ะมากกี้ที่ไปร่วมงานเนี่ยค่ะกับคุณคิดเนี่ยแหละนะคะ
ของคุณคิดนี่แหละก็ออกมาบอกกับพี่นักข่าวนะคะ
บอกว่ายอมรับเลยนะว่ารู้สึกตกใจค่ะ

ซึ่งกี้มองว่าเป็นสิ่งที่คุณแม่พูดนะคะ
ก็น่าจะเป็นในส่วนของหนุ่มป๊อกหวานใจ
ที่อาจจะเข้าไปปรึกษาผู้ใหญ่แล้วก็วางแพลนไว้มากกว่า
แต่ว่าพร้อมย้ำชัดนะคะว่าตอนนี้
ทางแฟนนุ่มนั้นทางผู้ใหญ่ของแฟนนุ่ม
ยังไม่ได้เข้ามาคุยกับทางของครอบครัวของเธอ

ส่วนงานวิวาจะเกิดขึ้นต้นปีหน้าจริงหรือไม่
โน่นไปถามฝ่ายชายเลยค่ะ
ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าก็ยังไม่ได้มีใครมาขออย่างที่ทราบกัน
อย่างที่บอกไม่มีใครมาขอกี้เลยยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ
ว่าเขาก็คงปรึกษากับแม่แหละเพราะว่าเขาก็เคยแบบมีบอกบอก
ทางพี่ไปแล้วด้วยว่าอยากแต่งงาน
แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่อะไรยังไง
ของแบบนี้มันก็พูดไม่ได้เหมือนกันเราก็ไม่เออเราคือเขาก็ยังไม่ได้ขอจะให้หนู
ถ้าอนาคตมันจะเป็นยังไงมันก็ค่อยตามนั้นค่อยว่ากัน
แต่เราก็ไม่ได้แบบ เหมือนคิดไปไม่ได้คิดไปเอง
สำหรับอายุเราอะไรอย่างนี้ก็ถือว่า แต่งงานได้ไม่ผิด
แต่ว่า จะแต่งหรือเปล่าอันนี้มันก็อีกเรื่องหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีอะไรหนูว่าพี่ป๊อกเขาก็คงเขาก็คงบอกเองแหละ
เพราะว่าเขาก็อย่างที่เห็นกันเขาก็ไม่ได้เป็นคนปิดบังอะไรอยู่แล้ว
ถ้าเขาสบายใจที่จะบอกแล้วก็ โอเคที่จะพูดหรืออะไร